ของคุณแม่เนี่ยคนเราเนี่ยนะจะเป็นคุณแม่ก็เป็นคุณแม่ได้
แต่ว่าการที่เราจะแบบไปทำอาชีพอื่นเสริมด้วยเนี่ย
มันก็ต้องมีความรู้ความสามารถความถนัดเฉพาะตัวแล้วก็ความชื่นชอบ
ไปดูคุณแม่สมัครเล่นคนหนึ่งที่ทำอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าชุดไทยเป็นอาชีพ
ค่อนข้างที่จะหลักเลยเป็นแบบเป็นมืออาชีพเลยนะคะแล้วก็ตัดเย็บชุดไทยสำหรับเด็กส่งขาย
ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย
ชุดไทยที่เป็นของเด็กเนี่ยไม่ได้หาง่ายนะ

ก็จะมีหลากหลายแบบแบบที่นางแบบในแบบของเราใส่ให้ดูเนี่ยนะคะมีแค่สองตัวเท่านั้น
น่ารักเนาะคุณเนาะเวลาเด็กใส่ชุดไทยก็ดูน่ารักดีนะคะ
คนตัดเนี่ยคือนางสาวนัทสนันสุขแปงอายุสามสิบสี่ปีเป็นชาวอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งเป็นช่างตัดเย็บแล้วก็เป็นเจ้าของเพจเฟซบุ๊คชุดไทยเด็กเชียงใหม่
เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าหลังจากชุดไทยสำหรับเด็กเนี่ยกลายเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางแล้วเนี่ยนะ
ก็มีบรรดาผู้ปกครองมาสั่งซื้อและก็สั่งจองเป็นจำนวนมากรวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยนะคะ
ในยุโรปแล้วก็อเมริกาก็สั่งซื้อมากขึ้นด้วยเช่นกัน
โดยชุดที่ได้รับความนิยมคือชุดไทยในสมัยรัชกาลที่ห้า
ก็จะเป็นเหมือนเสื้อลูกไม้หน่อยแล้วก็จงกระเบนแบบนี้

แล้วก็บอกด้วยว่าเธอสนใจตัดเย็บชุดไทยเพราะว่า ตอนแรกเลยเนี่ยนะ
ต้องการที่จะหาชุดไทยให้ลูกสาวใส่
แต่ว่ามันหาซื้อยากมากชุดไทยสำหรับเด็ก
ก็เลยเริ่มที่จะตัดเย็บเองจนชำนาญนี่แหละค่ะ
แล้วก็ได้ชุดไทยสวยออกมาหลากหลายรูปแบบแบบนี้ค่ะ
สมมุติว่าอย่างต่างชาติมาเห็นอย่างนี้ค่ะเขาก็จะ มองประเทศไทยไป ในทาง ยังคงความดั้งเดิมคือใส่ชุดไทยสมัยรัชกาลที่ห้าอะไรอย่างนี้ค่ะ เสียงดังเชียว

คือเวลาเราเห็นเด็กใส่ชุดไทยแบบนี้มันน่าเอ็นดูอะเนาะ
แล้วก็มีแบบชาวต่างชาติที่เขาสนใจอยากจะใส่ชุดไทย
เขาก็มาซื้อไปให้ลูกหลานเขาใส่เยอะเลย

ไอเดียเนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่าคุณแม่พยายามไปซื้อชุดไทยสำหรับเด็ก

ต้องก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยปลูกฝังให้เด็กรักความเป็นไทยนะคะ

ตัวละประมาณสองร้อยห้าสิบบาทถึงห้าร้อยห้าสิบบาท
มันขึ้นอยู่กับไซส์ขนาดอายุของเด็ก

เด็กเล็กก็จะราคาไม่แพงนะคะ
มีตั้งแต่เด็กอายุเก้าเดือนไปจนถึงหกควบ
ใครสนใจก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้นะคะ
ดิฉันเสิร์ชเข้าไปดูแล้วน่ารักคือมีหลายแบบมากคุณมีเป็นแบบว่า
คอกระเช้าเป็นแบบสบายเป็นแบบชุดไทยสมัยราชการที่๕

เข้าไปดูแล้วเนี่ยคุณได้สั่งมาสักกี่ตัว
สั่งมาทำไมล่ะ ลูกไม่มี

เตรียมให้ลูกแล้วลูกเป็นผู้หญิงผู้ชาย

ก็ซื้อมาเลยสองชุดทั้งของผู้หญิงผู้ชาย
เดี๋ยวซื้อให้คุณแม่นิวนาวดีกว่าอันนี้น่าจะได้ใช้